ไฟล์ที่จะป้องกันตำแหน่งแชมป์กับฮวนฟรานซิโกเอสตราดานักชกเม็กซิกันนะครับ
ถือเป็นไฟล์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สำคัญอีกไฟล์หนึ่งในชีวิตครับ
บังคับรุ่นซุปเปอร์ไฟเวท๑๑๕ปอนด์

ช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้

ในการแถลงข่าวศึกครั้งนี้นะครับ
ศรีสะเกดบอกว่าตัวเขาได้ศึกษาเทป
ของคู่ชกชาวเม็กซิกันมาเป็นอย่างดี

และจะผ่านไฟล์นี้ไปให้ได้
พร้อมกับฝากให้พี่น้องชาวไทยที่อยู่ในสหรัฐ

รักษาแชมป์เอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง

ศรีสะเกดวัย สามสิบเอ็ด ปีชกมาทั้งหมด สี่สิบเก้า ไฟล์
ชนะ สี่สิบสี่ ครั้งน็อก สี่สิบ ครั้ง

ขณะที่เอสตราด้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีชกมา สามสิบแปด ไฟล์
ชนะ สามสิบหก น็อก ยี่สิบห้า ไฟต์นะครับ